ดูอุบัติเหตุกันต่อเลยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
รถตู้คันหนึ่งนะคะขับมาขับทางตรงมาดีนี่แหละ
มีรถเก๋งยูเทิร์นตัดหน้าแบบกระทันหันรถตู้หักหลบนะคะ
ชนกับร้านขายน้ำมันแบบขวดอยู่ริมข้างทางจากนั้น
หลบอีกหนึ่งครั้งไปชนรถแวนซึ่งจอดอยู่
สรุปแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บถึงห้ารายด้วยกัน
แต่กล้องกล้องหน้ารถตู้เนี่ยเขาบันทึกภาพไว้ได้แต่ว่ามันค่อนข้างมืดหน่อยนะ
แต่คุณผู้ชมจะเห็นช่วงชุนละมุนเดี๋ยวมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่รถตู้เนี่ยขับทางตรงมาแล้วจู่จะมีรถเก๋งเลี้ยวยูเทิร์น
ออกมาตัดหน้ารถตู้เสียหลักค่ะหักหลบไปพุ่งชนกับร้านขายน้ำมันบรรจุขวดอยู่ริมถนน
แล้วก็ไปชนรถแวนอีซูซูซึ่งเขาจอดอยู่อีกหนึ่งคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจุดยูเทิร์นโรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบขาเข้า

เจ้าหน้าที่กูภัยได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ในเมฆจิรเนศอายุ สิบเก้า ปีนายอนันตยศเสียงสนออายุ สิบเจ็ด ปี
นั่งอยู่ที่ร้านขายน้ำมันทั้งคู่เนี่ยอาการสาหัส
เพราะว่าเป็นจุดแรกที่รถตู้พุ่งเข้าไปชนนะคะ
อกจากนี้ผู้บาดเจ็บยังมีอีกสามคนค่ะ
นายสิทธิโชคแสนสุขอายุ ยี่สิบห้า ปี คนนี้เป็นคนขับรถตู้นะคะ
นายธนัชชาคงสมใจอายุสามสิบปี
และนางสาวนิชชานันรัตนเลิศอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่โดยสารมาในรถตู้
คือทั้งหมดสามคนหลังเนี่ยมีบาดแผลแตกแล้วก็ถลอกตามร่างกาย
ส่วนรถตู้หุ่นใดด้านหน้าพังยับเยินเลยนะคะ
เพราะว่าไปพุ่งชนกับร้านขายน้ำมันห่างออกไปรถอีกหนึ่งคัน
จอดอยู่ข้างทางด้านท้ายเนี่ยพังเสียหายนะคะ
อกจากนี้บนถนนค่ะรถคันที่เป็นต้นเหตุก็คือรถเก๋งสีขาว
ยูเทิร์นมาตัดหน้าเขาเนี่ยยังอยู่นะคะ
คนขับชื่อว่านายสัญญาสถิตเสถียรอายุหกสิบเอ็ดปี
อะไหนเป็นต้นเหตุแล้วตำรวจพาไปตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ
โดยไปตรวจที่สพสัตหีบค่ะ
สรุปผลออกมาแบบนี้ค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอล์ที่วัดได้สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินห้าสิบก็ผิดกฎหมายแล้วนะอันนี้เพิ่มมาสามเท่าไง
เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วขับนะคะ
ก่อนที่จะมีการสอบสวนคู่กรณีทุกฝ่าย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนี่ยให้ดูกันไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ